ความศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนยกให้แม่พึ่งเลย
บอกว่าเวลาถ้าเกิดว่ามีเรื่องไม่สบายใจหรืออยากได้อะไร
กราบไหว้ขอพรพรนั้นมักจะสมหวังเสมอค่ะ
หนึ่งสิ่งที่คนรักแม่พึ่งนำมาบูชานั่นก็คือ
พระขุนแผนรุ่นพรายแม่พุ่มพวงพึ่งพารวยค่ะ
คุณผู้ชมคือเราเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่โอ่งสลักจิตน้องสาวของแม่พึ่ง
ก็เลยได้ทราบว่าสิ่งที่นำมาสร้างเป็นพรายแม่พุ่มพวงนี้นะคะ
ก็คือผงเท่าอัฐิของแม่พึ่งนี่แหละเก็บไว้นานถึงยี่สิบสามปีคุณผู้ชม
และจุดกำเนิดการสร้างขึ้นมาก็คือความตั้งใจของครอบครัว
อยากจะสารต่อในเรื่องของความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาของแม่พึ่ง
มันทำให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนั่นเองค่ะ
โอ่งเล่าให้ฟังบอกว่าเพียงแค่คิดนะว่าจะทำยังไม่ทันได้ลงมือทำเลยคุณผู้ชม
แม่พึ่งเนี่ยไปตามคนมาเร่งให้ทำไวขึ้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามีคนจากจันทบุรีเนี่ยมาหาพี่โอ่งแล้วมาเล่าให้พี่โอ่งฟังว่า
แม่พึ่งเนี่ยมาเข้าฝันเขาหลายต่อหลายครั้งบอกว่าโดนจิตโดนใจให้เขามาหาพี่โอ่ง
เช่าพระจากพี่โอ่งแล้วก็ให้มาทำบุญกับน้องพี่โอ่งบอกโอ้โหตกใจมากเลย
ยังไม่ได้ทำเลยแค่คิดอย่างเดียวรู้ได้ยังไงนะฮะหลังจากนั้นก็เลยเริ่มจัดการได้เกจิดังหลายคนมาช่วยร่วมมือกันเพื่อสร้างขึ้นมาค่ะ
การตอบรับก็ดีมากเลยพี่โอ่งบอกว่าใครได้ไปบูชาก็ ใครที่ไม่เชื่อพี่โอ่งว่านะอย่าท้าทายอย่าคิดลองดีแล้วกัน
เพราะว่าคนที่ทำแบบนี้อาจจะเจออะไรดีมาแล้วก็ได้เจอแบบว่าขนลุกขนพองก็ได้เออเอาไปฟังกันหน่อย
มาปุ๊บเขาบอกเขาโยนไว้ในเก๊ะเขาไม่ได้สนใจ แต่เขาบอกเขาเห็นมือ

ไม่คิดว่าผมจะเจอแบบนี้โทรมาคุยแบบ
เสียงสั่นแล้วก็บอกว่าอืม
เพราะว่าพี่พึ่งเป็นคนที่แบบว่าชอบขี้เล่นอะ ขี้เล่นและชอบท้าทายอะไรที่ทำไม่ได้ฉันทำได้
คนมาจากจันทบุรีวันนั้นลงรถมาจากรถตู้มาถึงก็ มาหาคุณสลักจิต
บอกคุณพุ่มพวงมาบอกว่าให้มาหาคุณสลักจิตมาเอาพระ
เขาบอกพี่พึ่งบอกว่าเนี่ยให้มาทำบุญกับน้องแล้วก็จะได้เอาเงินทำบุญถวายวัดไป
ค่ะใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่หลายคนก็บอกว่าอยากให้มองว่าเพราะว่าคนรักคนศรัทธาแม่พึ่ง
แล้วก็เห็นแม่พึ่งเป็นผู้หญิงที่เป็นยอดนักสู้เหมือนกัน
ใช้เป็นไอดอลในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้ในการสู้ชีวิตในหลายเรื่องค่ะ
ความเชื่อความศรัทธานี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะ ถ้ามันก่อให้เกิดประโยชน์ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐที